นี่ก็มาแปลกเหมือนกันคุณผู้ชมมาดูคนกลาง สองพันยี่สิบสอง กันหน่อยนะคะ
เมื่อก่อนสมัยก่อนถ้าจะกลางเนี่ยวลีฮิตติดปาก
มึงรู้ไหมว่ากูลูกใครใช่ไหมคะ
มาสองพันยี่สิบสองมึงรู้ไหมว่าใครลูกกูลูกกูเป็นใครอะ

ผู้ชายคนหนึ่งอายุ หกสิบเจ็ด ปีค่ะเป็นอดีตพนักงานของฟาร์มแห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะฟาร์มหมูปรากฏว่าไปสั่งหมูที่ฟาร์มเดิม
ตัวเองทำงานเนี่ยจะซื้อไซส์ใหญ่เลยนะจะซื้อในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท
จ้างบอกขายไม่ได้ราคาทุนยังไม่ได้เลยทุนอยู่ที่ สองพันห้าร้อย

สุดท้ายบุกไปที่ฟาร์มยิงปืนขึ้นฟ้า
ขู่ลูกจ้างแบบนี้ค่ะกลางมาก
โอ้โห คุกคุกคุกคุก

ฟาร์มหมูค่ะแต่ว่าคุกต้องมาแล้วแหละ
ไก่ เอออย่างนี้ผิดเต็มเลย
นี่ค่ะคือบางนัดก็ยิงขึ้นฟ้า
แต่บางนัดพี่เห็นวิถีกระสุนไหมคะ

จังหวะนี้วิถีกระสุนเนี่ยขนานกับพื้นนะคะ
ถ้าเกิดว่าโดนลูกจ้างคนนั้นที่ยืนอยู่ตรงหน้าแก
ตายฮะ ตายอย่างเขียดเลยนะคะ
จ่อเลยนะคะน่ากลัวมากอย่างนี้
พฤติกรรมพฤติการแบบนี้ผิดกฎหมายเต็มเลยนะคะ

ซึ่งเป็นฟาร์มแปรรูปหมูค่ะ
อยู่ที่ตำบลสงเปือยอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น
พอเกิดคลิปแบบนี้โอ้โหถือว่าอุกอาจมาก
แม้ว่าไม่มีใครตายก็ถือว่าอุกอาจจริงนะคุณกล้า

นักข่าวลงพื้นที่ไปเลยนะคะไปที่จุดเกิดเหตุ
ไปพบกับคุณวิทยาโพจันนาอายุสี่สิบแปดปีเป็นเจ้าของฟาร์มดังกล่าว

คุณวิทยาบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปมันเกิดขึ้นคือ
สักประมาณสี่ทุ่มของวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมา
ผู้ชายคนที่ควงปืนมาเนี่ยเป็นอดีตลูกจ้างของฟาร์มหมู

ชื่อว่าในไหมพรมเมืองขวาอายุหกสิบเจ็ดปีแล้วนะ
ลุงลุงอายุหกสิบเจ็ดปีแล้วค่ะ
สาเหตุน่าจะเกิดจากที่ว่า
คือตอนนั้นตอนที่นายไหมเข้ามาก่อเหตุ
เจ้าของฟาร์มคือคุณวิทยาไม่อยู่ฟาร์ม

ก็เลยให้ลูกน้องลูกจ้างอยู่ที่ฟาร์ม

แล้วเดินเข้ามายิงปืนขู่ก่อนเลยนะคะ
หลังจากนั้นตอนนั้นตอนที่เกิดเหตุ
มีลูกน้องอยู่ในฟาร์มสักประมาณสี่ถึงห้าคน
นายไหมต้อนลูกน้อง สี่ถึงห้า คนมารวมตัวกัน
แล้วถามเลยถามดังเลยบอก
เฮ้ย สั่งหมูไปอะไซส์ใหญ่อะหนึ่งถึงสองเดือนแล้วอะ

ไซส์ใหญ่สั่งไป หนึ่งพันสามร้อย บาทถ้วน

แล้วที่สำคัญไอ้ไซส์ใหญ่ที่คุณบอก
มันราคาต้นทุนคือ สองพันห้าร้อย

ผมไม่ใช่เจ้าของฟาร์มคือขายขาดทุน

ทีนี้เอาถามกันไปถามกันมารู้ไหมคะ
ว่านายไหมไปสั่งหมูไซส์ใหญ่ในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท

ซึ่งแฟนเป็นลูกจ้างอยู่ที่นี่

ก่อนที่จะมาก่อเหตุพฤติกรรมแบบนี้นะ
รู้ไหมคะว่าโกรธแฟนตัวเองด้วยเหมือนกัน
ใช้ปืนไล่ยิงแฟนตัวเอง
ถึงขั้นว่าแฟนต้องหนีหลบเข้าไปในป่าอ้อยมาแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วเนี่ยมาก่อเหตุที่ฟาร์มแบบนี้อุกอาจมาก

กับอดีตตัวเองเป็นอดีตลูกจ้างด้วย
เพื่อนร่วมงานก็เป็นอดีตเพื่อนร่วมงานถูกไหมคะ

เดี๋ยวฟังเสียงคุณวิทยาเล่าหน่อยค่ะ ลูกน้องผมก็เจอ มาบังคับให้น้องเขาโทรหาเมีย ครับครับ ยิงขึ้นฟ้าก่อนเลยนัดแรก แล้วก็มาต้อนตอนนั้นถือปืนลงมาเลยไหม
ผมอะสี่คนห้าคนเนี่ยต้อนเข้ามุมตรงนั้นตรงนี้ ซึ่งมีน้าน้าคนหนึ่งอะยืนบังน้องเขา คือน้าคนเนี้ยสนิทเคยทำงานกับเขาเขาก็เลยแบบ หลบหลบอะไรเงี้ย คือให้ให้หลบออกกูจะยิงไอ้นี่อะไรประมาณเนี้ย ครับผม ก็ยิงตามเหตุการณ์คลิปแหละ ในคลิปเนี่ยประมาณสี่ห้านัดเนาะ
แต่ก่อนหน้านั้นน่าจะหกนัดเพราะว่าโม่หนึ่งผมสันนิษฐานว่าหกไว้ก่อน

แล้วเขาก็วิ่งไปเปลี่ยนปอกกระสุนปืน

คือถ้าเมาหรือว่าคนไม่ได้เตรียมการมาดีผมว่าคิดไม่ได้
ป้องกันปลอกกระสุนเหมือนเก็บหลักฐานอะ

โอ้โหยิงหมดแม็กซ์

คุณวิทยาใช้คำว่าเตรียมการมาเป็นอย่างดี
ซึ่งถ้าเกิดว่าดูจากพฤติกรรมพฤติการแล้ว

ก็สอดคล้องกับที่คุณวิทยาพูดไหมคะ
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
คือจะเอาหมูไปเลี้ยงฉลองปีใหม่

มาก่อเหตุแบบนี้เพราะไม่ได้หมู
คุณวิทยาบอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุแล้ว
ปรากฏว่าลูกน้องเนี่ยหนีแตกกระเจิงเลยค่ะ
ไม่มีใครกล้าอยู่ที่ฟาร์มหมูตรงนี้แล้วนะคะ
ก็เลยทำให้คุณวิทยาคือขาดโอกาสและขาดรายได้
ช่วงปีใหม่ไงแทนที่จะขายหมูออกจากฟาร์มไป
เพราะตอนปีใหม่เขาเลี้ยงฉลองกันเยอะใช่ไหมคะ

ทำให้ขาดรายได้ไปหลักแสนนะคะ

เรียกลูกน้องที่อยู่ในเหตุการณ์สี่คนมาสอบปากคำ
แล้วก็รวมถึงนายไหมคนก่อเหตุด้วย
คือตอนนั้นก็ตกลงกันแล้วว่าจะเรียกค่าเสียหาย

ปรากฏว่านายไหมค่ะคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้

ปฏิเสธที่จะจ่าย สามแสนบาท
แล้วลักษณะคือไม่สำนึกด้วยค่ะ

ตอนนี้ลูกน้องไม่มีใครกล้ามาทำงานแล้วนะคะ

กลัวนายไหมจะย้อนกลับมาก่อเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้คือเงินสามแสนบาทเอาไว้ก่อน
อยากให้ตำรวจสพภูเวียง
ยึดปืนมาจากในไหมก่อนได้ไหม
เพราะปืนเนี่ยยังอยู่ในมือของเขา

ใช่ค่ะไม่รู้ว่าจะกลับมาก่อเหตุอีกเมื่อไหร่นะคะ